มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
คือฝ่ายปกครองของบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เขาไปทราบมาว่าที่บ้านหลังนี้ที่ผู้ชายชื่อว่านายนัทพฤกษาเนี่ย
ขายยาเสพติดตำรวจเขาก็เลยล่อซื้อ

เจ้าหน้าที่ที่วิ่งมาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จากฝ่ายปกครองบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ชาร์จตัวผู้ชายคนนี้ฉายาคือนัทพฤกษา
ชื่อจริงก็คือนายธวัชชัยเจรวิริยชีพกุลอายุสามสิบสองปีนะคะ
หลังจากที่ฝ่ายปกครองของบางใหญ่เนี่ย

บ้านหลังนี้ค้ายาเสพติด
จนมีการขยายผลจับกลุ่มนะคะ
ผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ได้หลายราย
คือผู้เสพเนี่ยซัดทอดมาว่า
ยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยซื้อมาจากนายนัทพฤกษานี่แหละ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยวางแผนล่อซื้อยาเสพติด

ลับไปถึงที่หน้าบ้านของนายนัทพฤกษา
นายนัทพฤกษาก็ยื่นยาเสพติดให้พร้อมกับ

ไปตรวจค้นภายในบ้านของนัทพฤกษาค่ะ
ไปพบธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อ
ซุกซ่อนอยู่ที่ตู้วางของหน้าบ้านนะคะ

ลักษณะเป็นถุงใสสามถุงด้วยกันน้ำหนักสักประมาณ สองจุดเจ็ดห้า กรัม
เครื่องชั่งดิจิทัลสองเครื่องถุงพลาสติกเปล่าแบบใสค่ะ
ถุงเอาไว้แบ่งไอซ์มานะฮะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่านายนัทพฤกษาเนี่ย
ให้การยอมรับสารภาพบอกว่ายาเสพติดทั้งหมดเนี่ยเป็นของตนเอง
รับมาจากคนรู้จักอีกทีเอามาเพื่อไว้เสพ
แต่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีไว้เพื่อจำหน่าย

แต่ถึงแม้ว่าจะปฏิเสธว่าไม่ได้มีไว้เพื่อจำหน่าย
อ้าวแล้วที่ล่อซื้อเมื่อสักครู่อะ ถูกไหมคะ นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าไม่ปักใจเชื่อค่ะ
ควบคุมตัวนายนัทพฤกษาส่งไปดำเนินคดีข้อหายาเสพติดค่ะ ครับ